คุณผู้ชมคะมีคลิปคลิปหนึ่งแชร์กันเยอะในโลกสังคมออนไลน์นะคะ
แล้วก็มันเป็นเรื่องของความเชื่อค่ะผู้ชายคนหนึ่งก็เลยเอามาโพสต์เฟซบุ๊ก
พร้อมกับบอกเล่าบอกว่าเขาไปเที่ยวถ้ำแห่งหนึ่งที่จังหวัดลบบุรี
แล้วจังหวะที่ยกมือถือมาถ่ายบรรยากาศของถ้ำอยู่เนี่ยนะคะ ครับ
เขาได้ยินเสียงคล้ายกับพญานาคเป็นเสียงยังไงคุณผู้ชมดูคลิปนี้ค่ะ

ใช่ค่ะเขาขึ้นข้อความเลยนะคะเสียงพญานาคมีอยู่จริงแล้วเห็นไหมคะ
มีแม่ชีอยู่ด้วยเมื่อสักครู่นี่แหละค่ะ
ถ้าเป็นเสียงนี้ผมฟังเหมือนคนนอนกรนนะ
ชาวเน็ตก็คิดเหมือนคุณภาคภูมิ ว่าน่าจะเป็นเสียงคนนอนกลนหรือเปล่านะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมภายในถ้ำแห่งหนึ่งที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ยเจ้าของคลิปนำมาโพสต์ลงในโลกออนไลน์
ระบุบอกว่าเป็นเสียงของพญานาคแล้วก็เขียนแบบนี้นะคะ
เสียงพญานาคมีอยู่จริงแต่ ชาวเน็ตค่ะเข้าไปแสดงความคิดเห็นต่างๆนานา
บ้างก็บอกว่า คล้ายเสียงคนขากเสลด บ้างก็บอกว่าเหมือนคุณภาคภูมิคิด
คล้ายเสียงคนนอนกลนหลายคนก็บอกว่าไม่เชื่อนะว่าเสียงพญานาคเนี่ยมีอยู่จริง
เพราะถ้าใช่จริงนะทำไมแม่ชีในคลิปไม่มีทีท่าและท่าทีว่าจะตกใจเลยนะคะ
เอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของความเชื่อก็ต้องได้รับการตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบคลิปนี้พบว่าเกิดขึ้นที่ถ้ำพระอรหันต์วัดเขาสมโพธิ
อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลบบุรีค่ะซึ่งเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเนื้อที่สักประมาณสองร้อยไร่
ของเราลงพื้นที่เลยนะคะอยู่กลางหุบเขาล้อมรอบ
โดยภูเขาในพื้นที่ของกลุ่มอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์อันนี้ตั้งอยู่ที่อุทยานด้วยนะคะ
คุณคารินกะมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยเดินทางไปพิสูจน์ที่ถ้ำพระอรหันต์
เป็นเสียงพญานาคจริงหรือเปล่าหรือว่าเสียงนั้นเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่
พอไปถึงค่ะทีมข่าวขอให้พระของวัดเขาสมโพธิเนี่ยพาเราขึ้นไปที่ถ้ำพระอรหันต์
ซึ่งเนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะต้องเดินเท้าขึ้นไปบนภูเขาเนี่ย
บันไดเนี่ยกว่าสี่ร้อยขั้นค่ะ ด้านหน้ามีรูปปั้นหลวงพ่อคงจัตตมโลนะคะ ครับ
เป็นพระที่สร้างวัดเขาสมโพธิตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ก่อนที่เราจะลงไปในถ้ำพระอรหันต์เนี่ย
ซึ่งคุณคารินบอกว่าทางลงไปในถ้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบค่ะ
เรียกว่ารูก็ยังได้นะคะความกว้างสักประมาณสี่สิบนิ้ว
คือสัดส่วนของคุณคารินเนี่ยผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีเนี่ย
ไม่ได้ใหญ่มากนะสามารถที่จะลงไปได้
คุณคารินบอกว่าถ้าเกิดใครตัวใหญ่หน่อยเนี่ย
อาจจะลงลำบากหรือว่าอาจจะลงไม่ได้เลยนะคะ
ส่วนภายในของถ้ำค่ะมีความกว้างสามารถบรรจุคนได้สักประมาณ
ห้าสิบถึงหกสิบ คนนะนี่ลงไปแล้ว
แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในถ้ำมากมาย
รวมถึงสารพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธด้วย จากนั้นค่ะ
พระลูกวัดนะพาทีมข่าวของเรา
ไปสักการะรูปปั้นหลวงพ่อคงที่อยู่ภายในถ้ำ
พร้อมกับไปกราบศักระหินที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์นอนหงายอยู่
แล้วก็มีผ้าสีแดงสีคล้ายกับเป็นจีวรพระนะฮะ
แดงเลือดหมูแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมไปกราบตรงจุดนี้ด้วย
ด้านหน้าเนี่ยมีป้ายเขียนว่า หลวงพ่อทองดีศรีสว่าง
ซึ่งมีตำนานเล่าต่อกันว่าหลวงพ่อทองดีเนี่ยท่านเป็นพระที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่
แล้วก็โดนเสือแม่ลูกอ่อนกินแล้วท่านก็มรณภาพ
ที่ร่างของท่านจะกลายเป็นหินก้อนนี้นะคะ
ปัจจุบันหินก้อนนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนที่มาที่นี่
ก็คือมาที่วัดเขาสมโพธิเนี่ยมาแล้วต้องมากราบไหว้สักการะบูชานะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมจากนั้นพระลูกวัดค่ะ
ที่ชาวบ้านนำมาถวายที่วัดแห่งนี้
ก่อนที่จะพาไปทำอะไรเดินจงกลมค่ะ
เดินจงกลมแบบนี้นะคะแล้วก็ชี้ให้เราดูจุดที่
ปรากฏอยู่ภายในคลิปเมื่อสักครู่ตั้งแต่ต้น ต้นเรื่องที่ดิฉันเล่าให้ฟังนะคะ
คลิปที่มีคนอ้างว่าเสียงพญานาคปรากฏภายในถ้ำ
พระที่วัดเขาสมโพธิบอกกับทีมข่าวบอกว่าเสียงที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
พระท่านบอกแบบนี้นะคุณภาคภูมิบอกว่าน่าจะทำขึ้นมาเอง
ไม่ใช่เสียงพญานาคแต่ก็ไม่รู้ว่าคนทำเนี่ยมีเจตนาหรือวัตถุประสงค์อะไรนะฮะ
ตั้งแต่บวชจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ไม่เคยได้ยินเสียงลักษณะแบบนี้
ไม่เคยได้ยินเสียงร้องของพญานาคด้วย
ปกติถ้ำแห่งนี้จะไม่ค่อยเปิดให้พระแล้วก็ญาติโยมเนี่ย
ขึ้นมาปฏิบัติธรรมนะฮะ
หลังจากที่คลิปเสียงพญานาคปรากฏออกไปในสังคมออนไลน์นะคะคุณผู้ชม

แม่ชีที่ปรากฏในคลิปเนี่ยพระลูกวัดแห่งนี้บอกว่า
เครียดมากนะเพราะว่ามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ
ยืนยันได้เลยว่าไม่มีที่นี่เสียงพญานาคแน่นอน
ซึ่งแม้แต่ญาติโยมที่ไม่ขึ้นมาปฏิบัติบนนี้ พระสงฆ์ก็ไม่ขึ้นมาปฏิบัติ
ก็ไม่ได้ขึ้น จะขึ้นมาเฉพาะวาระสำคัญทางศาสนาเช่นวันเข้าพรรษาวันออกพรรษา
แล้ววันสงการที่จะให้ญาติโยมชาวบ้านเพราะชาวบ้านที่ได้มีความเชื่อเรื่องของยานพญานาคอยู่แล้ว
ศรัทธาพญานาค ฐานะความเชื่อแบบนี้เชื่อก็ต้องมีสติมีปัญญา
ถ้าเราเชื่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่เคยเห็นเราก็ต้องมีปัญญาในการเชื่อแค่นั้นเอง
คือเราไปตรวจสอบให้เนี่ยเพราะว่าพระท่านบอกว่าเดี๋ยวคนจะไปเชื่อผิด
คือจะเชื่อจะศรัทธาเรื่องใดก็เป็นไปตามความเชื่อความศรัทธา
แต่ก็ต้องให้อยู่ในกรอบแห่งความพอดีแล้วก็ไม่เชื่อในสิ่งที่ผิดผิด
ค่ะนี่นี่ พระกับแม่ชีท่านเครียดมากนะฮะ
ใช่ เพราะว่าพอมีลักษณะภาพเสียงอะไรแบบนี้ออกไปเนี่ย
เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดไปกันใหญ่ อ่า
ทีนี้เอาล่ะคุณผู้ชมไหนทีมข่าวก็ลงพื้นที่แล้วนะคะ
ก็เลยจำลองทำเสียงดู ลองทำเสียงลักษณะคล้ายๆกับเสียงที่เราได้ยินในคลิปเนี่ยครับ
เทียบกันดูว่ามันมันทำแล้วมันคล้ายหรือเปล่านะ

สามสอง
นี่ค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าหลังจากที่คุณคารินลองทำเสียง
แล้วนะคะปรากฏว่ามีความคล้ายคลึงกันมาก
ซึ่งเสียงในคลิปเนี่ยเป็นเสียงที่มาจากคือบางคนบอกว่า
เสียงในคลิปเนี่ยก็คือต้นฉบับเนี่ย
อาจจะมาจากแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกหรือเปล่า ครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงแม่ชีที่อยู่ในคลิปนะที่ท่านเดินจงกรมอยู่ครับ
ไม่รู้ค่ะชี้ไม่รู้เลยว่าเขาถ่ายยังไง
ป้าชีก็เพิ่งเห็นคลิปเมื่อวาน คนท่องเที่ยวเวลาที่ขึ้นไปก็คือจะถ่าย จ้ะ
มันจะได้เกือบห้าหกร้อยคนเพราะมันกว้าง
พอชีคนเฝ้าเฉยเนอะคนเที่ยวเขาลงไปแล้วก็ถ่ายรูปเขา
ชีไม่รู้เรื่องที่อาจารย์ท่านเจ้าคุณถามเมื่อวาน
ชีก็บอกว่าชีไม่รู้หรอกค่ะพระอาจารย์
เพราะว่าที่เดินจงกลมก็เดินจงกลมแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ป้าชีเดินจงกลมนี่ช่วงเขาลงมาหมดแล้วค่ะ
ไม่มีใครไม่มีเสียงอะไรหรอก
ช่วงที่ขึ้นไปดูแลถ้ำข้างบนก็ไม่เคยได้ยินเสียงอะไรแปลก

มันก็ธรรมดา มันอาจจะคนขี้กลัวจะอาจจะไม่กล้าอยู่
ไฟดับแล้วมันยิ่งกลัวมันมืด
เพราะปกติวัดก็ไม่ให้คนเข้ามาในวัดเนี่ย
ตั้งแต่โควิดครั้งนี้ระบาดแล้ว
อาจจะเป็นคลิปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่

เพราะว่าคนที่เข้าไปในถ้ำทุกคนก็ถ่ายรูปเป็นปกติอยู่แล้ว
ที่นี่เขาเชื่อกันว่าเป็นดินแดนพญานาค
อันนี้เป็นความเชื่อตั้งแต่สมัยยังไม่มีวัดเขาสมโพธินะนะ
หลวงพระคงท่านยังไม่มาสร้างวัดที่นี่
ชาวบ้านเขาก็เชื่อของเขาอยู่นั่นอยู่แล้ว
เขาก็ขึ้นไปไหว้พญานาคบนถ้ำพระรามอยู่แล้ว

แล้วเขาก็ไปเล่นสงการในถ้ำลำวงซึ่งอยู่ด้านหลังถ้ำพระรหัน
ทีนี้เมื่อต่อมามันมีความเจริญเข้ามา
แล้วมีคนที่เชื่อเรื่องพญานาคเข้ามา
ก็ทำให้คนขึ้นไปไหว้พญานาคบนถ้ำมากขึ้นมากขึ้น
ต่อมาก็มีกฎระเบียบว่า ไม่ให้ขึ้นไปปฏิบัติ อืม แล้วก็ไปสอบถามความจริงมาให้นะครับ จะได้ไม่เข้าใจผิดๆกัน เพราะว่าทางวัดทางพื้นที่หลวงพ่อเองท่านก็ไม่ค่อยสบายใจ ค่ะ ใช่